ตามความคืบหน้ากรณีเจ้าคาปิบาร่าถูกตะกร้าตีจมูก
เพราะว่านักท่องเที่ยวที่ไปเที่ยวที่สวนสัตว์ที่ขอนแก่นนะฮะ
แล้วก็ที่สวนสัตว์ตรงนี้เขาปล่อยให้คาปินาร่า
หรือว่าเจ้าหนูยักษ์นะมันเดินเล่นไปมา
แล้วก็กินอาหารที่นักท่องเที่ยวเอามาป้อนให้
ปรากฏว่ามีนักท่องเที่ยวคนหนึ่งคงกลัวแหละ
เอาตะกร้าที่ใส่ผักใส่อาหารฟาดเขาให้
คุณแต่ดูจากรอยแผลตะก้ามันก็ใบไม่ได้ใหญ่
คือต้องฟาดแรงแล้วก็มีน้ำหนักประมาณนึงเลยนะ
มันถึงเป็นแผลแบบนี้ ใช่ฮะแล้วก็ฟาดไปโดน

เหมือนจมูกไหม สันจมูกเหรอเออแล้วเขาบอกว่าตรงนี้เป็นเส้นเลือดด้วย
มันก็อาจจะได้รับบาดเจ็บหนักนะฮะเจ้าของสวนสัตว์ก็ต้องรีบดูแลนะฮะ
ยังไม่ติดต่อเจ้าของสวนสัตว์มาเลยนะ นะครับคือเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่สวนสัตว์ขอนแก่น หรอคะ
โดยเจ้าของสวนสัตว์ก็คือนางสาวละลิลินเดชวีรพาณิชย์นะครับ
ได้นำภาพของคาปิบาร่าที่บาดเจ็บโพสต์ลงในเฟซบุ๊ก
แล้วก็เล่าเหตุการณ์บอกว่าเหตุการณ์เกิดขึ้นวันปีใหม่เลยหนึ่งมกราคมที่ผ่านมาค่ะ
มีนักท่องเที่ยวจำนวนมากเข้าชมสัตว์แปลกในสวนสัตว์ที่มีหลายชนิด
ทั้งแพะทั้งหมูป่าม้าแคระจิงโจ้คาปิบาร่า
โดยนักท่องเที่ยวสามารถนำตะก้าใส่ผักและเอาผักมาป้อนให้กับสัตว์ได้
แต่เกิดเหตุไม่คาดคิดค่ะมีนักท่องเที่ยวคนหนึ่งเห็นคาปิบาร่า
เดินเข้ามาหาจู่นักท่องเที่ยวคงกลัวค่ะ
ใช้ตะก้าฟาดจมูกคาปิบาร่าจนจมูกมันแตกเลย
ต่อหน้าต่อตาลูกค้าคนอื่นและพนักงานของสวนสัตว์
โดยที่ไม่ได้รู้สึกผิดแต่อย่างใดโดยอ้างว่ากลัว
อันนี้คือเจ้าของสวนสัตว์เขาโพสต์ไว้
ทั้งที่จริงแล้วคาปิบาร่าเป็นสัตว์ใจดีและเชื่องมาก
เดินเข้าหาคนเพราะอยากเล่นด้วยหรืออยากกินอาหาร
ไม่เคยมีเหตุคาปิบาร่าทำร้ายคนเลยสักครั้งเดียวนะครับ
ทีนี้ทีมข่าวก็ไปสัมภาษณ์นะสัมภาษณ์เจ้าของสวนสัตว์แห่งนี้
หลังจากคาปิบาร่าน้อยมันบาดเจ็บนะคุณนะ
เจ้าของสวนสัตว์บอกว่าตกใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
อยากให้คนที่ก่อเหตุไม่ว่าจะตั้งใจหรือไม่ตั้งใจก็ตาม
ขอให้ติดต่อกลับมาพูดคุยกันหน่อย
ด้วยเหตุด้วยผลว่าเกิดอะไรขึ้น
เพราะว่าเธอบอกว่าเธอไม่คิดจะแจ้งความเหมือนกันนะฮะ ค่ะ คือจริงๆตอนนี้
จริงก็อยากให้เขา แสดงน้ำใจหน่อย
ว่าเขาไม่ได้ตั้งใจหรือเขาพลาดอะไร
เขาอาจจะตกใจมากจนเขาไม่รู้แรงตัวเอง
ตีไปแรงมากแรงน้อยขนาดไหนอะไรอย่างนี้

ว่าเออมันตกใจเหรอหรือว่าเป็นอะไร
เขาไม่ได้ตั้งใจใช่ไหมอะไรอย่างนี้ค่ะ
คงจะไม่แบบตั้งใจเข้ามาเพื่อมาทำร้ายสัตว์เลย
ก็ดูรุนแรงไปเนอะ ค่ะ
คุณละลิตาละลิลินนะบอกว่าทางคนที่เอาตะก้าตี

แล้วก็ค่ารักสงรักษาแล้วก็มาดูหน้าเจ้าคาปิบาร่าหน่อย
มันน่ารักน่าเอ็นดูขนาดไหนนะฮะ

ที่คนตีอาจจะตกใจอาจจะกลัวจริงในขณะนั้น
อันนี้ก็เข้าใจได้นะแต่เอ๊ะทีนี้พอมันถูกตีแบบนี้

คืออาการดีขึ้นแล้วเพราะว่าตั้งแต่วันแรกที่มันโดนตี
วันที่หนึ่งมกราคมรับศักราชใหม่

ก็มีการดูแลนะเช็ดแผลทำความสะอาด
แผลเลือดหยุดแล้วนะครับแล้วก็ในภาพรวมก็ดีขึ้น
เห็นจากมันกินได้ใช่ไหมเมื่อกี้มันกินได้แล้วนะฮะ
ส่วนมาตรการอื่นของทางสวนสัตว
ตอนนี้ก็ยังไม่ได้มีมาตรการเพิ่มเติม
แต่อย่างใดกำลังคิดกันอยู่ว่าจะทำยังไงดี
คือนักท่องเที่ยวมาเขาก็อยากใกล้ชิดกับคาปิบาร่า
ไม่แล้วถ้าเกิดว่าเป็นแบบนี้คือถ้าเกิดว่าสวนสัตว์มีการล้อมรั้ว
นักท่องเที่ยวก็จะรู้สึกว่ามันก็ห่างไกลไปอีก
ใช่มันก็จะไม่เป็นแนวของสวนสัตว์แห่งนี้

เออนะแต่วันเกิดเหตุเขาบอกเจ้าหน้าที่ก็ดูอยู่นะ
เออแต่ก็ห้ามปรามไม่ทันนะฮะมาตรการบอกว่ากำลังคิดกันอยู่
ว่าจะต้องทำยังไงแต่ว่าจะให้พนักงานคอยเฝ้าสอดส่องดูแลลูกค้า
หากพบว่ามีพฤติกรรมที่ลูกค้าอาจจะกลัว
หรือต้องถามกันก่อนเลยว่ากลัวไหมกล้าเข้าไปไหม
ถ้าไม่กล้าหรือกลัวเราก็จะขออนุญาตนะให้ท่านอยู่ไกลให้ท่านอยู่ข้างนอกก็ได้
แต่คนไหนไม่กลัวอยากมาดูความน่ารักก็เข้ามาใกล้มาป้อนอาหารได้

เพราะตะก้ามันก็เล็กอยู่มันเป็นพลาสติกเองมันไม่ได้เป็นอาวุธร้ายแรง
อีกหน่อยจะต้องยังไงคะใส่กระทงใบตองอย่างนี้เหรอคะ?
เอาให้มันเสร็จแล้วปุ๊บกระทงใบตองจะได้ทิ้งไม่รู้
แต่ทางสวนสัตว์เขาก็ต้องหามาตรการต่อไปแต่เขาจะทำความเข้าใจกับนักท่องเที่ยวไว้ก่อนเลย
บอกว่าเนี่ยเจ้าตัวคาปิบาร่าตัวนี้มันมันเชื่องนะ

ใช่เพราะเหตุการณ์แบบนี้ก็ไม่มีใครคาดคิดนะ
พอเกิดขึ้นแล้วก็ถือว่าเป็นแนวทางในการป้องกันในอนาคตต่อไปด้วยนะ